มันเป็นเที่ยวรถขาออกมุ่งหน้าไปมีนบุรีค่ะ ตอนนั้นเนี่ยอยู่ตรงบริเวณแถวแถวโรงพยาบาลนพรัตน์ถนนรามอินทราคุณลุงคนก่อเหตุเนี่ยจะลงป้ายรถเมล์

เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะชื่นชมว่าพี่คนขับรถเมล์นี่ถือว่าใจเย็นมากๆนะคะอะเอาเป็นว่าเรื่องของคดีทางด้านของพันตำรวจเอกวสุนะคะ
ภูมิกับสนบางชันท่านบอกตอนนี้ยังไม่สามารถระบุตัวตนคนก่อเหตุได้

เขาบอกว่าเบื้องต้นก็รู้แล้วแหละน่าจะอายุสักหกสิบเจ็ดสิบปีนี่แหละ
ตอนนี้อยู่ระหว่างเดี๋ยวจะเอาไอ้หลักฐานกล้องวงจรปิดเนี่ย
ติดตามตัวคุณลุงคนก่อเหตุมาค่ะ
อยากฟังคำชี้แจงฝั่งคุณลุงด้วยเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้านะครับ